เป็นวันที่ตำรวจเนี่ยพาคนร้ายที่ฆ่ายายอายุเจ็ดสิบสาม
ไปดูแลสวนผลไม้ที่พิศนุโลก
แล้วหายตัวไปแล้วเขาตามตัวจนเจอปรากฏว่า
คนตัดย่าเป็นคนที่ฆ่า

เพราะว่าจะโดนรุมประชาธรรมเอา
ค่ะ พี่บอลพอพี่บอลพี่บอล พี่บอลพอ
โดนจนได้นะคุณนัทพงศ์เอาไม่อยู่
คือขนาดตำรวจเขาวางกำลังคุมเอาไว้แล้วนะคะ
เอาไม่อยู่จริงค่ะเพราะว่าคือ
ตามรายงานเขาบอกว่าคุณยายคนนี้ชาวบ้านก็รัก
เป็นที่รักของคนแถวนี้นะคะ
แล้วพอเกิดเหตุการณ์โดนฆ่าเสียชีวิตแบบนี้
ชาวบ้านก็โกรธแค้นแล้วไหนจะญาติของคุณยายอีก
โอ้โหตำรวจต้องรีบพาขึ้นรถเลยค่ะ
เพราะว่าโดนทำร้ายนะคะ
คนร้ายก็จะไม่รอดเอานะคะ

คุมตัวนายชนลวิทย์อยู่เจริญหรือว่านายช้าง
ผู้ต้องหาฆ่านางวินอู่นาค
ตอนที่พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในสวนผลไม้
ก็คือก็ไล่ไปตั้งแต่จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้
ไว้ข้างบ้านพักแล้วเดินไปพบกับนางวิน

แล้วก็กระหน่ำตีที่หน้าผากอีกหลายครั้ง
หลังจากนั้นลากไปทิ้งไว้ท้ายสวน
แล้วก็เอาใบไม้กิ่งไม้ปกคลุมเอาไว้

ซึ่งห่างจากศพประมาณสองร้อยเมตร
ตำรวจก็พอทำตรงนี้เสร็จ
ช่วงเวลาที่พาไปขึ้นรถนี่แหละค่ะแม่เกือบไม่รอดนะคะทั้งเตะทั้งต่อยปลาขวดน้ำใส่ตำรวจก็
คงจะโดนไปด้วยเหมือนกันเพราะว่าชาวบ้านนี่ก็แบบโกรธแค้นนะคะต้องรีบพาออกจากจุดเกิดเหตุ
ทีนะคะเนี่ยค่ะ ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าถูกผู้ตายถมน้ำลายใส่แล้วก็ด่าทอ
แต่ญาติเขาไม่เชื่อเพราะว่าคนร้ายเนี่ยไม่สำนึกผิด
แล้วก็ไม่ควรให้คนร้ายตายเพราะเขาบอกว่าผู้ตายไม่เคยมีนิสัยแบบนั้น
เชื่อว่าคนร้ายต้องการประสงค์ต่อทรัพย์ด้วยค่ะ
เขาให้การไม่ตรงสักสักอย่าง คนแก่ไปให้ร้ายคนตายเนี่ยมันไม่ใช่ค่ะ
คนตายไม่มีนิสัยที่จะถมน้ำลายใส่ใครติดขัด

เพราะมันพูดในป่ามะปางแล้วว่า กูไม่พยายามหรอกแต่กูจะฆ่ามันจริงๆ

ใช่แสดงมันวางแผนแล้วค่ะ มีพยานได้ค่ะ
ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพรางศพและชิงทรัพย์นะคะ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปส่งสารจังหวัดพิศนุโลกเพื่อขอฝากขังต่อไปค่ะ